สำหรับสาวกบุฟเฟ่นะครับเตรียมท้องรอกันได้เลย
คืนนี้ไทยรัฐจอบประเด็นนะครับจะพาไปชิมบุฟเฟ่ซีฟู้ด
สุดอลังการบนโรงแรมที่เปิดใหม่ย่านมักกะสัน
จุดขายก็อยู่ที่ของทะเลที่มีคุณภาพสดนะครับ
พร้อมกับราคาที่คุ้มค่าแถมมองเห็นวิวรถไฟฟ้าทุกๆ สิบห้า นาที
ตามคุณกมลวันการีพัฒน์ไปชิมบุฟเฟ่ซีฟู้ดกันครับ

สารพัดซีฟู้ดถูกยกขึ้นบก
มาจัดเรียงอย่างอลังการบนเรือลำน้อย

ให้ได้มาสัมผัสความสดเหมือนอยู่ริมทะเล

โรงแรมเมอร์เคียวกรุงเทพมักกษัน
อิ่มอร่อยแบบไม่อั้นในทุกเย็นวันศุกร์ค่ะ
อาหารทะเลนานาชนิด
เน้นที่ความสดสะอาดวันต่อวัน

เพื่อคงความสดของอาหารทะเล
เลือกหยิบได้ตามใจชอบ
ใครชอบแบบร้อนด้านนี้ค่ะ
ว้าวปลากระพงขาวย่างเกลือกับพริกไทย

เห็นจะเป็นกั้งกระดานเนื้อหวานย่างร้อน

เราจะต้องเช็คความสดทุกอย่างก่อน
เพื่อเราคำนึงถึงลูกค้าที่มาทานจะได้ทานอาหารที่สดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้สั่งมาเก็บเอาไว้เราสมมุติเราขายวันนี้เราสั่งมาเข้าตอนเช้าเลยครับ
เชฟต้องการให้มันมีซีฟู้ดที่เป็นวาไรตี้มีหลากหลาย
มีทั้งหอยมีทั้งกุ้งมีทั้งกุ้งแม่น้ำมีทั้งกั้ง

เพื่อให้ลูกค้าได้มาเห็นได้มาทานอะไรที่ครบทุกอย่าง
เพิ่มความหลากหลายด้วยการรังสรรคเมนูซีฟู้ด
เรียกน้ำย่อยด้วยยำหอยแมลงผู้กุ้งค็อกเทลและสโมกแซลมอน
อเดิฟที่จัดมาในถ้วยเล็กคำต่อคำ
บุฟเฟ่ทั้งทีต้องจัดหนักค่ะ
ตักข้าวผัดกุ้งซีฟู้ดผัดพริกไทยดำบล็อกโคลี่ผัดหอยเชล
หอยแมลงผู้สีดำผัดซอส ปิดท้ายด้วยพิซซ่าซีฟู้ดอบสดๆจากเตา
นอกจากนี้ยังมีโซนเอาใจคนรักปลาดิบด้วย
เสิร์ฟปลาทูน่าแซลมอนและปลาสบะแบบไม่อั้น
หมดปุ๊บเชฟเติมของปั๊บเลยค่ะ
ของทะเลให้อร่อยต้องขออนุญาตใช้มือนะคะ
สัมผัสได้ถึงความสดเนื้อหวานกรอบน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก
อุ้ยชิมซีฟู้ดเพลินเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็แหมไม่ต้องไปไกลถึงทะเลก็ได้ชิมอาหารทะเลสดสดเนื้อแน่น ๆ
แต่ที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะคะ นั่นก็คือหอยนางรมค่ะ
เพิ่มความอร่อยด้วยการใส่ซอสน้ำส้มแดงกับหอมแดงสับค่ะ
ความหอมของหอมแดงนะคะ จะช่วยตัดความคาวของหอย
ทำให้หอยนางรมไม่คาว ที่สำคัญเนื้อนุ่มมาก
อีกจุดขายของบุฟเฟ่ซีฟู้ดที่นี่ค่ะก็คือการนั่งกินอยู่
ก็จะได้เห็นวิวรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลริงสถานีมักกะสัน
วิ่งผ่าทุกๆ สิบห้า นาทีเก๋ๆ
ซีฟู้ดเลิฟเวอร์ต้องมาดื่มดำบุฟเฟ่มื้อค่ำ
โรงแรมเมอร์เคียวกรุงเทพมักกะสัน ทุกวันศุกร์
เวลา หกโมงเย็นถึง สี่ทุ่มครึ่ง ราคาหัวละ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน